ของคนไทยในช่วงเวลานี้ มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
บ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับติดโควิดกันหลายคนค่ะ
แต่หนูน้อยคนนี้เนี่ยไม่ติดนะฮะ
หนูน้อยคนนี้ไม่ติดนะครับเพียงแต่ว่าครอบครัวเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
หนูน้อยคนนี้วัยแค่ขวบเศษนะฮะแต่ก็มีความจำเป็นจะต้องไปกักตัวด้วย
ค่ะนี่รถของเจ้าหน้าที่ก็มารับนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมาครับ
นำรถตู้มารับผู้ป่วยติดโควิดสองคนที่บ้านหลังนี้ อยู่ที่บ้านบึงทับช้างตำบลจอหออำเภอเมือง
ผู้ที่เป็นแม่เนี่ยเป็นภรรยาของบ้านเนี่ยอายุสามสิบห้า
แล้วก็ญาติผู้ชายอีกคนนึงติดโควิดสองคนนะครับ
ติดมาจากสามีของคนที่เป็นแม่ของเด็กนะฮะสามีถูกส่งไปรักษาก่อนแล้วนะครับ
แต่ว่าหนูน้อยคนนี้ลูกชายวัยขวบเก้าเดือนเนี่ยไม่ติดนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ติด ญาติอีกคนนึงติดน้องไม่ติดนะครับ
สิ่งที่คนเห็นแล้วก็แบบโอ้โหเห็นใจเหลือเกินก็คือ
ไม่รู้จะทำยังไงครับท่านผู้ชมครับเด็กชายวัยหนึ่งปีเก้าเดือนนะฮะ
คือยังไงก็ต้องพาไปก่อนนะฮะเจ้าหน้าที่บอกเอาไปโรงพยาบาลด้วยก็ได้
แต่เดี๋ยวให้ไปแยกอยู่กับคุณแม่นะเพราะคุณแม่ติด
แต่น้องเนี่ยยังไงก็ถือว่ากลุ่มเสี่ยงก็ต้องรอผลการตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งแรกเนี่ยไม่ติดจะให้อยู่กับญาติญาติที่บ้าน
หรือว่าฝากญาติบ้านไหนเขาก็กังวลว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะติดไปด้วยหรือเปล่า
ก็เลยต้องพามาด้วยก่อนนี่ฮะ

สมมุติว่าถ้าติดไม่ใช่ว่าจะดีนะถ้าเด็กติดนะ
แต่อย่างน้อยก็ให้คุณแม่เข้าไปดู

ส่วนที่จังหวัดน่านครับทุกผู้ชมครับ

คือน้องเนี่ยติดโควิดครับ

ก็เก็บข้าวเก็บของเก็บของเล่น
แล้วก็บ๊ายบายบอกเดี๋ยวหนูจะกลับมาเล่นนะ
ทีแรกคุณแม่เนี่ยจะไปด้วยเจ้าหน้าที่บอก
ต้องลงก่อนเพราะว่าคุณแม่เนี่ยผลยังไม่ชัดเจน

เพราะที่นี่เนี่ยเกิดคลัสเตอร์ฟันน้ำนมฮะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลขึ่ง

เด็กเนี่ยติดเชื้อโควิดยี่สิบเก้าคน

ตัวเล็กตัวน้อยเดินขึ้นรถไปรักษาตัว
ระเวนรับเลยครับท่านผู้ชมครับ
คนเนี่ยเป็นเด็กเล็กเกินครึ่งนะฮะ

ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตระเวนรับเลยครับวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหคือถามว่าเอาแล้วมันมายังไงเนี่ย

ก็สืบเนื่องมาจากครูพี่เลี้ยงเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตะบนขึงเนี่ย
เขามีญาติเดินทางมาหาญาติมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม

ไปไปมาอ้าวครูพี่เลี้ยงไม่สบาย

มาตรวจเชิงลุกคนในครอบครัวของครูพี่เลี้ยงศูนย์เด็กเล็กตรงนี้

ต้องพาเด็กกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์นี่มาตรวจ
พบว่าโอ้โหติดเข้าไปเนี่ยเกือบสามสิบคน

น้องหนูนี่ถึงขั้นอำลาของเล่นกันก่อนเลย

คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของกู้ภัยกันหน่อยค่ะ